ดูข่าวนี้หน่อยค่ะพรพรเอ้ยพรอยู่ไหน

จะบอกว่าพรนี้เนี่ยนะไปปีนต้นตานไปเก็บลูกตาล
แล้วหายตัวไปเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องนี้ดิฉันเล่าดิฉันอ่านดูนะ
ขนลุกคือเขาถึงขั้นว่าหาตัวพรไม่เจอ
เสร็จแล้วเนี่ยนะไปหาหมอดูหมอดูนั่งทางใน
หมอดูบอกว่าฟันทงเลยพรไม่ได้หายไปไหน
นั่งหัวเราะอยู่ใต้ต้นตานคู่นั่นแหละไม่เชื่อลองไปดูสิ
แล้วคุณญาติไปดูคุณทายซิว่าเจอไหม
เจอเหรอ เดี๋ยวเจอแล้วหัวเราะด้วยไหม? เจอค่ะ
ไม่ได้หัวเราะตอนนั้นเกือบจะร้องไห้แล้ว
เพราะถ้าเกิดว่าญาติมาช้าอีกนิดเดียวนี่คือไม่รู้จะยังไงต่อแล้วอะค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสายของเมื่อวานค่ะ
ญาติแล้วก็ชาวบ้านหนองบัวที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะ
ตามหาพรพรที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงนะคุณผู้ชม
หายตัวไปอย่างลึกลับค่ะ สิ่งที่เจอเนี่ยคือเจอเป็นไม้ไผ่
ทำเป็นบันไดขึ้นตานเนี่ยพาดอยู่แล้วญาติกับชาวบ้านอะนะ
เขาตามหากันหลายชั่วโมงไงไม่เจอตัวเรายังไปคุยกับน้าของนายสมพรเลย
น้าชายเนี่ยเขาบอกว่าตัวน้าเมียแล้วก็หลานก็คือสมพรเนี่ยนะ
น้าเป็นคนขึ้นต้นก่อนคนแรกแล้วเมียของน้ารวมถึงสมพรหลานเนี่ย
คอยเก็บลูกตาลขนออกไปใส่รถที่จอดอยู่ริมถนน
ทีนี้พอขึ้นต้นตานต้นแรกเสร็จน้าก็บอกพรเอ้ย
เอาไม้ไผ่เอาบันไดไม้ไผ่ไปปีนต้นต่อไปสิ

น้านะก็แบกทลายตานเอามาไว้ที่รถ
แล้วเห็นว่าหลานแบกบันไดไม้ไผ่ตามที่บอกแล้วนะ
แต่พอกลับมาที่ต้นตานที่นัดไว้
ให้หลานเอาบันไดไปพาดแล้วเดี๋ยวจะปีนเก็บตานไม่เจอตัวหลาน
น้าก็ส่งเสียงตะโกนเรียก
พรพรอยู่ไหนพรพรเอ้ยไม่เจอตัว

พรจะมากินน้ำที่รถหรือเปล่าไม่เจออีก
น้ากับเมียก็เลยช่วยกันตามหารวมถึงชาวบ้านต้องตามหาด้วย
หลายชั่วโมงไม่เจอสุดท้าย
พึ่งหมอดูนั่งทางในหมอดูบอกว่า
โอ๊ย พรไม่ได้หายไปไหนหรอก
นั่งหัวเราะอยู่ใต้ต้นตานสองต้น
เป็นต้นตานคู่อยู่ข้างคลองระบายข้างคลองที่มีท่อระบายน้ำ

ชาวบ้านฟังหมอดูแบบนั้นนะ
นึกออกเลยเออมันมีจริงด้วยนี่นะ
ไอ้ต้นตานคู่อยู่ห่างจากจุดนี้ไปไม่เท่าไหร่เอง

ฟ้ามันครึ้มแบบนี้คือฝนมันตกลงมาค่ะ
ญาติญาติเขาก็เลยอารอรอให้ฝนหยุดตกก่อน

ทุกคนรอใจจดใจจ่อเมื่อไหร่ฝนจะหยุด

ก็เดินไปที่ต้นตานคู่ที่บอกว่าอยู่ข้างคลอง
ปรากฏว่าเจอค่ะ
เจอสมพรนั่งอยู่จริง ๆ แต่นี่สภาพนี้คุณผู้ชม โอ้นั่งอยู่ใต้ท่อใต้ตรงนี้เนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ นั่งอยู่ในท่อมันเป็นถ้าเกิดน้ำเต็มตรงนี้มัน
ท่อระบายน้ำ แล้วก็ถามเอ้าพร ใช่ใช่

นั่นสิ เออซึ่งนายสมพรเล่าแบบนี้
ก็หลังจากที่น้าใช้ผมให้เอาบันไดมาพาดใช่ไหม
ผมก็เดินมาทางนี้เพราะว่ามีคนบอกว่าให้เดินมา
แล้วมานั่งรออยู่ใต้ต้นตานคู่
ตั้งแต่เช้าผมไม่ได้ไปไหนเลยจนบ่ายสามโมงกว่า

แล้วเขาสงสัยว่าคุณพรไปเจอใครที่บอกให้มาทางนี้

ที่บอกว่าให้คุณสมพรมานั่งรออยู่
แล้วด้วยความที่ตอนแรกนั่งอยู่ด้านบนนะคุณ
แต่ทีนี้ฝนมันตกฟ้ามันครึ้มยังไงดีอะ

ก็เลยไปลงอยู่ลงอยู่ในท่อระบายน้ำ

ญาติมาตามหาพอดีก็ปะกันแหมเจอกันพอดีค่ะ
ทีนี้ญาติชาวบ้านพอเจอกับนายสมพรนะ

ทำไมตรงกับที่หมอดูบอกแบบนี้
เชื่อว่าสิ่งที่นายสมพรนั่งอยู่ใต้ต้นตาน

คนที่บอกให้พรนั่งอยู่ใช่หมอดูหรือเปล่า

เออ คุณสุภัสราคิดตามทำตาโตเลยนะคะ แต่ดีใจอะ
บอกเองหรือเปล่าเออใครอะ
ดีใจกับญาติที่เจอด้วยนะ คะ ปลอดภัยดีปลอดภัยดีค่ะ อืมค่ะ